ที่แบบพอเราดูกันแล้วแบบโอ้โหไล่ตามคนร้ายไล่ยิงกันแบบ นั่นน่ะสิ
และนี่ของจริงนะไม่ได้เมคไม่ได้แอคติ้ง
ไม่ใช่ภาพยนตร์เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะคะ
จนทำให้ในช่วงของถามตรงกับคุณจอมขวัญเหล่าเพชร

โอ้โหการไล่ลากคนร้ายต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วก็เอ๊ะรุนแรงไปหรือเปล่าเหมาะสมหรือเปล่า
แล้วก็ปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะคะ

ครับเมื่อก่อนก็เคยปฏิบัติงานประมาณนี้ครับ
แต่ว่าเมื่อก่อนมันไม่ไม่มีกล้อง

เลยไม่ได้ออกสู่สายตาประชาชนครับ
ปฏิบัติการทั้งหมดที่ขับรถไล่ล่า

ไม่ถึงครับก่อนก่อนก่อนที่จะมีมีรูปนะครับก็ อืม

ก็ ไล่ล่าเข้าไปในตลาดบ้านหมอก่อน

แล้วผมถึงจะได้กดอัดวิดีโอ

คอยสั่งการว่า เหตุการณ์นี้จะทำยังไง
เหตุการณ์นี้จะทำยังไงเหมือนเหมือนในคลิปอะครับผม
คือปฏิบัติการคราวนี้ถ้าเทียบกับที่เราทำงานมา

ก็ จะบอกว่าเสี่ยงสุด

มีการ ซ้อมแผนเผชิญเหตุอยู่ตลอด เวลาครับผมมีการ อ่า

จุดเก้าสกัดนี่ก็คือจะจะให้สายตรวจเนี่ยไปอยู่
ไปอยู่แต่ละจุดที่ที่ได้กำหนดไว้ครับ
พอผู้บังคับบัญชาสั่งบอกให้เข้าจุดเข้าสกัดเนี่ย
ตำรวจสภ.บ้านหมอเราก็จะจะเข้าจุด mark mark จุดไว้

เอาเฉพาะในห้านาทีที่เป็นคลิปนี้ก็ได้นะคะ

ครับผมผมพยายามปฏิบัติตามยุทธวิธีที่ได้เรียนมาครับผม
ก็ขี่เข้าประกบแล้วก็ยิงแล้วก็ถอย

ผมไม่ได้ประกบไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผม
ตามหลักยุทธวิธี ครับผมที่ได้เรียนมา อ๋ อค่ะ
ตำรวจบ้านเราเนี่ยฝึกขนาดนี้เลยเหรอคะ

คือเราฝึกขนาดนี้เลยเหรอ ก็ฝึก
ฝึกนี่หมายถึงว่าฝึกการใช้อาวุธปืนครับ
ผู้บังคับบัญชาจะสั่ง จะให้ เวลาตอนตอนปล่อยแถวตอนเช้า

ผู้หมู่ตามมาเป็นคันแรกถูกไหม ครับ
ทำไมทำไมเรายืนอยู่ข้างนอกอะทำไมเราไม่ไปคนไม่ใช่คนแรก
ก็ต้องปฏิบัติตามยุทธวิธีที่ได้เรียนมาครับ
ไปถึงปุ๊บก็ต้องรอเพื่อนร่วมงานมา
มา cover เพื่อเพื่อที่จะตรวจค้นจับกลุ่มต่อไปครับ อ๋อ

แล้วตอนนั้นเรารู้ไหมว่าข้างในมีกี่คน
ตอนนั้นยังไม่ทราบนะครับว่ามีกี่คนครับผม
ก็จากสถานการณ์จริงมันแค่แป๊บเดียว
ไม่ถึงไม่ถึงสองสามวิก็ไปขี่ประกบแป๊บเดียว ครับผม อ๋อ
แต่ถ้ามาดูคลิปเนี่ยเราจะมีเวลาตั้งสติ

แต่ว่าแต่เวลาจริงมันแป๊บเดียวขี่ไปประกบแป๊บเดียว
สองสามวิสองวิติ๊กติ๊กอย่างเงี้ยแล้วก็ถอยกลับมา
มีไม่คิดว่าเขาจะมีอาวุธที่ร้ายแรงเช่น
ผมประเมินสถานการณ์ตามหลักยุทธวิธีครับ
ถ้าเกิดว่าเขาจะยิงเนี่ยเขายิงรอบแรกแล้ว
เขาไม่ยิงแสดงว่าเขามีจุดประสงค์อย่างอื่น

ครับผมผมก็เลยตัดสินใจตามตามที่ได้เห็นในคลิปครับ
บ้านหมอเคยมีปฏิบัติการขนาดนี้หรือเปล่าคะ?

เคยมีป่ะคะ ก็มีแต่ว่าไม่ถึงขนาดนี้ครับ
ไม่มีคลิปสมัยก่อนสมัยนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
คือตำรวจเราเนี่ยผ่านการฝึกยุทธวิธีมามาเยอะ
แล้วก็ในส่วนของตำรวจ ก็มีความสามัคคีมี
ความคือถ้าเรียกเมื่อไหร่ก็จะมากันตามตามที่เราฝึกกันไว้
อันนี้บังเอิญที่ว่าผู้ประสบเหตุคือจราจร
จราจรพวกนี้พวกนี้เพิ่งน้องใหม่จะมีไฟแรงอยู่
แล้วก็ความความบ้าบินยังมีอยู่
ลักษณะที่เขาปฏิบัติเนี่ยโทษนะคะคือนอกรู่นอกทางไหมคะ

ไม่คือเป็นการฝึกของเรามาเป็นทีม
อันนี้เข้าไปที่ไปเห็นนี่คือเห็นเบื้องหน้า

แต่ข้างหลังมาเป็นสิบครับที่มาดูมาช่วยกัน
ผู้การคะ ดังระเบิด ดังระเบิด คือลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมันเป็นนโยบาย ครับ
ที่ตำรวจต้องพร้อมในการเจอเหตุแบบนี้อยู่แล้วป่ะคะ
นี่เป็นเหตุเกินคาดป่ะคะในพื้นที่เอาจริงบอกจริงเลยค่ะ

เพราะว่าเป็นเรื่องอย่างนี้
เป็นเรื่องที่ทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ผู้จัดการเขาคาดเราว่าวันหนึ่งเนี่ย
การตั้งจุดตรวจเนี่ยต้องมีการค้นพบ
สิ่งผิดกฎหมายหรือสิ่งต้องสงสัยเนี่ย
เราอาจจะมีการที่จะต้องเสี่ยงต่อการปะทะ
ณวันนั้นณวันนั้นจริงๆต้องให้เครดิตหลายๆฝ่ายด้วย
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายข้าราชการ ทหาร

หรือว่าอพปรอาสาต่างๆ
ก็มาช่วยกันเข้าจุด ตามแผนที่เคยซักซ้อมกัน ค่ะ
ในในคลิปตัวที่ตัดออกเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาผ่อนระยะเขา

เขารู้ว่าน่าจะมีอันตรายปุ๊บเขาถอนถอนถอนเขา ผ่อนคันเร่งลงอ๋อ